มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้นายรัฐมนตรีและกรกตยังคงโยนกันไปมานะครับ
เรื่องการตัดสินใจให้องค์กรต่างชาติเข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งสอสอในไทย
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้ครับ
ให้เขาเชื่อมั่นให้ได้นะอยู่ที่พวกเราทุกคนเลยจ้ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ขอเข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งในประเทศไทยว่า
การเลือกตั้งเป็นเรื่องภายใน
ที่คนในประเทศควรร่วมมือกัน

ให้ต่างชาติเห็นและเชื่อถือให้ได้

ทุกวันนี้ต้องพูดอย่างระมัดระวัง
ไม่อยากพูดเรื่องการเมือง

ว่าการให้องค์กรต่างประเทศร่วมสังเกตการการเลือกตั้ง
ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยดีขึ้นในสายตาของชาวโลก
แต่ก็ปฏิเสธที่จะให้ความชัดเจนในเรื่องนี้
โดยบอกว่าขอดูนโยบายอีกครั้ง
ถ้าร้องขอมาก็ต้องก็ต้องมาพิจารณากกตพิจารณานะ

ว่าอย่างนี้ต้องผ่านอะไรบ้างต้องขอโทษทีครับ
ไม่ได้ดูรายละเอียดเรื่ององค์กรระหว่างประเทศ

เพื่อการเลือกตั้งเสรีหรืออันเปลระบุว่า
กำลังทำเรื่องขอเข้าพบกรกตและรัฐบาล
เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสังเกตการการเลือกตั้งครั้งนี้
โดยยืนยันว่าไทยจะได้ประโยชน์อย่างมากจากการอนุญาต
ไม่เข้าใจความคิดของนายดอนปรมัติวินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย

ทำงานภายใต้ปฏิญญาสากลมีมาตรฐาน
ข้อมูลที่เก็บล้วนเป็นข้อเท็จจริงมีหลักฐานรองรับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

วันนี้มีรายงานจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ว่าที่ประชุมกรกตมีมติเป็นเอกฉันเลือกบัตรเลือกตั้ง
ที่เป็นแบบที่มีชื่อและโลโก้ของพักการเมือง
มีหมายเลขของผู้สมัครด้วยนะครับ
โดยจะแยกเป็นเฉพาะของแต่ละเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ในที่ประชุมกรกตได้พิจารณาข้อดีและข้อเสียของบัตรเลือกตั้ง
รูปแบบสมบูรณ์และแบบที่มีชื่อผู้สมัครเพียงอย่างเดียว
โดยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ